ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันค่ะ

ไม่มีเจ้าของหรอกนะก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ให้โอกาสน้องเพราะว่าน้องน่ารักจริงนะคะ
แล้วก็แซ่บด้วยไม่งั้นนะไม่มีภรรยาเป็นตัวเป็นตนถูกไหม
เราไปพบเขาเลยนะคะหลุยค่ะในช่วงผู้ชายในฝัน

ผู้ชายในฝันของเราสัปดาห์นี้เป็นหนุ่มทะเลนมากความสามารถ
เป็นทั้งดีเจพิธีกรและนักแสดง
โด่งดังสุดๆจากการเล่นซิทคอมเรื่องบางรักซอยเก้าคุณหลุยพงษ์พันธ์นั่นเองค่ะ
วันนี้นอกจากจะพกพาความหล่อมาแล้ว ยังพกเรื่องราวสุดแซ่บ
ที่เชื่อว่าชมรมคนรักหนุ่มหลุยไม่เคยรู้แน่นอน
จะรออะไรอยู่ล่ะคะ ได้เวลาไปซอกแซกกันแล้วล่ะค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะคะคุณหลุยพง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผมสวัสดีค่ะ
หลายคนงงไหมหลุยพงพันธ์หลุยพงพันธ์ไหนวะ เออ ใครวะ เอาเป็นว่า

เมื่อก่อนเราเคยเรียกเขาว่าดีเจหลุยแต่ตอนนี้เขามาเป็นนักแสดงเต็มตัว
เพราะฉะนั้นเราเรียกเขาว่าหลุยบางรักดีไหมเอาเอานามสกุลอะไรดีคุณอะ เออหลุย

ถ้าหลุยพงพันธ์คงคงงงเนอะ เออต้องพูดหัดไว้หลุยพงพันธ์ค ครับ

แต่ว่าพอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมเคยล่าสุดไปทำวีซ่าเลย
ฝรั่งนี่มองเออมิสเตอร์พองพองแพน
ผมว่าจะเยียคงแทน คือ ครับ กางเกงในเหม็น ลุยก็
เกงในเหม็นดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวนี้เล่า

อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะกับที่จะมาคุยกันวันนี้

จริงเนี่ยหลายคนที่เป็นแฟนคลับของเขานะคะดูบางรักซอยเก้ามาตลอด

นี่ใครจีบใครก่อนหรือใครเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้
จริงแล้วถ้าจะให้เริ่มเลยก็คือ

อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว

เห็นว่าเออสองคนนี้เข้ากันได้

พอได้ไปเจอได้ไปพูดคุยได้

แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบธรรมดาคนนึง
คือเราพาไปที่ไหนเราก็สบายใจอะ ใช่ครับ เออไม่ต้องประดิษฐ์อะ
จริตเยอะมาก ผมผมผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับครับ ไม่แล้วก็ทำไมรู้ไหมยอมรับด้วยว่า ยอมรับแบบซื่อๆเลยว่าจริตเยอะมากแฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร แฟนชื่อปุ่นอายุเท่าไหร่คะ ห่างจากคุณกี่ปี สี่ปี อะ แฟนชื่อปุ่นครับ อายุ ยี่สิบแปด ครับ สี่ปี ใช่
กันรักกันเราไม่อยากรู้หรอก มีทะเลาะกันบ้างไหมเราอยากรู้ถ้าสมมติว่าทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันจะทะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหอันเนี้ยอยากหูผึ่งเลยอยากรู้ ครอบครัวเราจาน คืองาน ของไอ ครับพูดแล้วขึ้นเหมือนกันครับผมฮะ ผมนี่โอ้มีฮะมีเรื่องทีนี่ผมไม่ได้เลยครับรองเท้านี่ชุบน้ำเตะจนแห้งนะครับครับผม เตะ เตะหมาที่บ้านนี่แหละครับครับเตะเขาผมอาจจะน่วมแทนได้ครับ ผมล้อเล่น ก็ทุกเรื่องครับแล้วแต่เลย มี หรอ เหรอฮะ เตะเตะใครคะเตะ เขา ทำไมอะดูแล้วปกติ ทะเลาะกันเรื่องอะไร อ้าวคือไม่ใช่คนแบบเข้ากันได้ก็คือมีขัดกันเหมือนคู่ทั่วไป มีขัดทั่วไปคือผมว่าหลักๆที่ทะเลาะส่วน

แต่ว่าส่วนใหญ่นี้ผู้ชายเขากลัวการแต่งงานจริงไหม
ถ้าเกิดยังไม่เจอคนที่ใช่มากกว่านะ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

เสียอาการนะมันนิดหน่อยครับ เกรง เกรงใจครับ คือ ไม่ เสีย อาการ ไม่กลัวใช่ไหม เมาเมาเขามาอยากดิไม่กลัวก็เมาเขามาหน่อยเขาเป็นไง ท่านครับผมตอบกลัวเลยนะ ครับก็จริงๆเกรงใจครับคือไม่อยากเห็นเขาคิ้วขมวด ครับหรือน่าจะแก่วัยก็เมาส์ครับจริงๆ เขาก็เป็นคนที่แบบ รู้รู้ทันผมอะคือเขาเป็นคนใจกว้างมากนะอืม
แล้วมันมึงตีกอล์ฟตีกอล์ฟตีกอล์ฟ กินข้าวเบาลงเบาลง ดังกว่าครับโทรไปที่รัก อืมคือ แล้วกินข้าว แต่ตีกอล์ฟดังกว่า
แล้วเขาจะรู้ทันที ไงไม่มาใช่ไหม ถ้าเพราะพี่รักเมียแหละ
จะไปไหนเขาจะรู้ทันทีซึ่งแบบแล้วเราก็จะเสียอาการแล้ว
แล้วจะตลกแล้วอะเออ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ยังไม่ทันขอเลย เสียกันยังยังไม่ทันขอ
แค่ฮัลโหลที่รักรู้เลย ใช่รู้รู้ว่าผิดนะแต่ขอขอไป
นะ คือเขาอะฮะก็ได้ครั้งหน้า แล้วเขาว่าไหมอะ
เดี๋ยวพาไปกินนี่ด้วยเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่เขาก็โอเคเขาไม่โกรธไม่มีปัญหา
หรือบางทีเราแอบหนีไปตีก๊อฟอย่างนี้ครับแล้วเราไม่บอกเขา
เหมือนเป็นเรื่องใหญ่เรื่องผิดเลยนะหนีไปตีกอล์ฟ
ใช่อย่างที่บอกเขาเห็นผมมีความสุขไม่ได้
ไปไหนมา ไปตีกอล์ฟเหมือนโฆษณา
ตอนเด็กๆอะ ไปตีกอล์ฟเหรอทำไม
แต่เขาก็มีแบบว่าเหมือนกับพระเอกนางเอกในละครอะ
กัดหยอกนิดหยอกหน่อย ก็คือเขาก็ทันคุณ ทันทัน
มันถึงอยู่ด้วยกันได้ไงใช่เรามันต้องเบอร์เดียวกัน
กระดูกเบอร์เดียวกันคิดว่าความรักคืออะไร
ผมไม่ได้คิดเองนะครับแต่ผมชอบ
เหมือนจะดีแล้ว ผมไม่ได้คิดเองนะคะ ครับผม แต่

ความรักก็เหมือนอากาศครับ มองไม่เห็นแต่จำเป็นฮะ
อันนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเคยได้กล่าวเอาไว้ครับ
ก็จริงนะ มีความจำเป็น
เพราะว่าอากาศเนี่ยเราต้องสูดทุกวันทุกวัน ถ้าเราขาดอากาศเราก็ตาย
ใช่คือบางทีอาจจะไม่ต้องมองความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหรอก
แต่มันก็ขาดไม่ได้หรอกครับมันก็เป็นกำลังใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเหมือนกัน

ครับผม เสียใจด้วยเหมือนกัน ดีใจดีใจ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วถามนิดนึงเพราะว่าใกล้วันแล้ว ใกล้ละ ตอนนี้

เรายังมีอีกสองวันไว้พูดคุยกับเขาได้ได้

หมดเวลาเร็วมากเลยคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่า
คุณผู้ชมนะสามารถเข้าไปร่วมสนุกนะคะ

ขอบคุณนะครับ